เริ่มที่ประเด็นดราม่าเรื่องแรกกันก่อนเลยดีกว่า
ต้องบอกว่าสะเทือนใจคนรักแมวจริงนะคะ
เพราะว่าเข้าใจผิดบอกว่าเอ๊ะ
แมวพันเบงกอลเนี่ยกลายไปเป็นเสือปลา

แมวตัวนี้ที่มีเจ้าของถูกสุนัขรุมกัดตายนะคะ
ออกมาโพสต์ภาพจับแมวเบงกอลไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

ก็เลยเกิดเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียล
แสดงตัวตนว่าแมวตัวนี้มีเจ้าของนะ
หายออกจากบ้านไป แต่ว่าถูกทางเทศบาลจับมันไปปล่อยกองขยะ

ยังอ้างว่าเป็นเสือปลาและไม่แสดงความรับผิดชอบ
จนสุดท้ายแมวตัวนี้นะคะถูกสุนัขรุมกัดจนตายนะคะ
ชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันเป็นวงกว้าง
แน่นอนคนรักสัตว์เยอะทาสแมวเยอะ
ต่อว่าการทำงานของเทศบาลที่ผิดพลาดในครั้งนี้นะคะ
รวมถึงแชร์เรื่องราวนี้ออกไปกว่า ห้าพัน ครั้ง
เครือข่ายประชาชนต่อต้านการค้าสุนัขข้ามชาติเนี่ย
ก็ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้

บอกว่าถ้าเทศบาลเข้าใจเนี่ยว่าแมวเบงกอลตัวนี้คือเสือปลา

ควรจะนำส่งกรมอุทยาน
เพราะว่าเสือปลาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ตามพระราชบัญญัติ สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ จะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้
แล้วก็ตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรม
และการจัดสวัสดิภาพสัตว์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา ยี่สิบหก
ในกรณีที่พบสัตว์ถูกปล่อยละทิ้งหรือไม่มีเจ้าของ
ต้องดำเนินการจัดสวัสดิภาพสัตว์ให้เหมาะสม
และย้ำว่าการแก้ปัญหาโดยการนำไปทิ้งบ่อขยะ
ไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง บ่อขยะไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสมนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นประเด็นนางสาวกัญจริยาอินนอกเจ้าของแมวเบงกอ
พร้อมด้วยนายธนพัฒน์อินนอกคุณพ่อ
ก็ได้เดินทางเข้าพบร้อยตำรวจเอกธีรชัยกลิ่นโกสุม
พนักงานสอบสวนสภ.ชัยบาดาลค่ะ
เพื่อที่จะให้ปากคำในประเด็นนี้
รวมถึงยืนยันว่าจะดำเนินการเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วย
ส่วนทางด้านนายกเทศมนตรีตำบลลำนาราย
นางธัญมนต์ศรีผ่านนะคะก็ออกมาขอโทษต่อเรื่องนี้
เหตุเพราะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริง
มีแถลงออกมาเป็นเสียงผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามมาด้วย

ก็มีโทรศัพท์มาแจ้งดับเพลิงว่า
เห็นแมวซึ่งตัวใหญ่เหมือนกับเสือป่า

เขาคิดว่าไม่น่าจะใช่แมวน่าจะเป็นเสือป่า
เพราะว่าตัวมันใหญ่มันลายมันไม่เหมือนปกติทั่วไปอะค่ะ
เขาก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรกันแน่

ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็พอจะจับมันก็ขู่
ค่ะ เรามี ภาพเปรียบเทียบให้ดูนะคะ อะ
ระหว่างเสือปลากับแมวเบงกอหน้าจอเนี่ยค่ะ
คือถามว่าเหมือนกันไหมคล้ายกันไหม

แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
เมื่อพบสัตว์ที่ถูกทิ้งเอาไว้ทางออก
ไม่ใช่นำสัตว์นี้ไปทิ้งไว้ที่กองขยะ

ซ้ายมือคือแมวเบงกอขวามือคือเสือปลา
มีข้อมูลพื้นฐานข้อมูลดิบให้คืออย่าง
เสือปลาเนี่ยลักษณะเขาจริงแล้วจะไปคล้ายกับแมวดาว

เขามีส่วนผสมคือเขาเป็นส่วนผสมระหว่างแมวดาวด้วยเหมือนกัน

แต่ว่าด้วยถ้าดูสังเกตดี
ทางด้านของแมวเบงกอขาเขาจะยาว

แต่ทางด้านของเสือปลาเนี่ยตัวเขาจะอ้วนป้อม
เขาจะค่อนข้างรูปร่างอ้วนหนาบึกบึนหม้อต้อคือใหญ่
เขาบอกว่าลักษณะภายนอกหลายอย่างเลยนะคะ

กว้างปากค่อนข้างยาว
แต่ว่าที่สำคัญก็คือเนี่ยลายเนี่ยเขาคล้ายกันจริงแล้วก็
ถ้าจะสังเกตจริงคงต้องดูหน้ากับเขี้ยว

แมวเบงกอเนี่ยเขี้ยวกับหน้าเขาจะ

แต่เสือปลาเนี่ยหน้าเขาชัดไปทางเสือเลย
เอาอย่างนี้ก็คือแมวเบงกอลเนี่ยจะดูปราดเปรียวดู เรียวเพรียวก่ ว่า ใช

แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
จะเป็นแมวเบงกอหรือจะเป็นเสือปลา
ถ้าคุณพบแบบไม่มีเจ้าของ
ทางออกคือไม่ใช่การนำไปทิ้งบ่อขยะนะคะ
อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เราปล่อยเสียงสัมภาษณ์
นายกเทศมนตรีตำบลลำนารายที่ออกมาขอโทษเรื่องนี้

บอกว่าเวลาเจ้าหน้าที่ไปจับเนี่ย
เหมือนกับว่าเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยมันขู่

เจ้าหน้าที่ก็เลยนึกว่าเป็นเสือนึกว่าเป็นเสือปลา
แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อรู้เท่าไม่ถึงการ
ก็เลยไปทิ้งบ่อขยะจนตาย

คือแมวเบงกอเขาสามารถร้องได้สองเสียง
เขาร้องเมียวเหมือนแมวปกติได้
เขาก็สามารถคลางขู่แบบนี้ได้เหมือนกันแต่
อย่างที่บอกถ้าคิดว่าเป็นเสือปลาอยู่แล้ว

ตัวนี้ที่เห็นอยู่หน้าจอคือตัวที่ตายเลยนะคะ
คือเจ้าของเขาก็บอกว่าเขาก็จะเอาผิด

นะคะก็เจ้าของก็รักของเขา
แต่ว่าจริงมีชี้แจงมีบอกมาด้วยว่า
ทางเทศบาลไม่ได้เป็นคนเอาตะข่ายไปจับ
เป็นชาวบ้านเป็นเอาคนตะข่ายไปจับนะตอนแรก
แต่สุดท้ายผลลัพธ์เสียแมวตายเจ้าของเสียใจ

ชาวเน็ตก็เป็นประเด็นกันมานะคะค่ะ